คุณผู้ชมคะถ้าเราโดนขโมยของเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงจะยิ้มไม่ออกแน่

แต่มีคนนึงที่เขายิ้มรับทุกสถานการณ์จริงๆคือเขาโดนขโมยแบตเตอรี่รถบรรทุกหกล้อไปสองลูก
แต่ว่าเจ้าของรถยังยิ้มได้

นั่นน่ะสิไปดูกันหน่อยค่ะนายเซียงจิลเหล่ากิติชัยอายุห้าสิบปี
เป็นเจ้าของรถบรรทุกหกล้อถูกคนร้ายขโมยแบตเตอรี่สภาพใหม่ไปเลยนะคะ
ลูกราคาห้าพันราคาไม่ถูกนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นหน้าวัดมัชิมาวาตำบลหมากแข้งเขตเทศบาลนครอุดรธานี
แต่นายเซียงจิลยังยิ้มได้ นายเซียงจิลขับรถรับส่งเด็กนักเรียน
ในเขตตำบลสุมเศร้าตำบลนาบัวมานานนับสิบปีแล้วค่ะ
ไม่เคยถูกคนร้ายขโมยแบตเตอรี่เลยแม้แต่ครั้งเดียวครั้งนี้เป็นครั้งแรก
เพราะว่าที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขาระมัดระวังมากนะคะ
แต่ครั้งนี้ก็ระมัดระวังเหมือนกันแต่คนร้ายก็ยังส่องเห็นแบตเตอรี่อยู่ดี
คือคนขับเขาออกไปซื้อข้าวกินใช้เวลาประมาณชั่วโมงนึง
กลับมาดูอีกทีหายไปสองลูกเลยสำหรับแบตเตอรี่รถนะคะ
สอบถามคนที่อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไม่มีใครเห็น
แต่เขาบอกว่าทำใจได้ยิ้มรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจให้ติดตามตัวคนร้ายแล้วก็นำแบตเตอรี่กลับคืนมา
แต่ไปแจ้งความแบบอมยิ้ม คือมีรอยยิ้มไม่แจ้งความด้วยค่ะ
อ่าดีนะก็ไม่เครียดเรื่องของจิตใจ

เนี่ยยังยิ้มออกค่ะหัวเราะได้